มีคนแนะนำว่าหลวงพ่อป้อมที่เคยมีคนแขวนไว้

หลวงพ่อป้อมต้องโยนทิ้งไปแล้วฮะ

จริงแล้วก่อนที่จะไปสารรัฐธรรมนูล

พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
หัวหน้าพักเสรีรวมไทยคู่ปรับกับท่านสสศิระเจนจาคะ

ท่านเป็นคนยื่นร้องตามขั้นตอน
ตามขั้นตอนคือประธานสภาผู้แทนรัศดรและยื่นไปจนทั้งถึงสารรัฐธรรมนูล
วินิจฉัยคุณสมบัติการเป็นสอสอของคุณศิระเจนจาคะ
เพราะอะไรเคยต้องโทษคดีจำคุกมาแล้ว
แขวงปฐุมวันพิพากษามาแล้วด้วย

เรื่องเกี่ยวกับเช็คเรื่องเกี่ยวกับเงินทองเงิน
สมัยก่อนแกทำธุรกิจก่อนที่จะมาเล่นการเมือง
นั่นแหละฮะถือว่าเป็นลักษณะต้องห้ามที่ จะลงสมัครเก้าอี้ แล้วไปโดนคดีฉ้อโกง ค่ะ
ชิงเก้าอี้สสสมาชิกสภาผู้แทนราษดร
แสดงว่าตอนที่ไปแจ้งคุณสมบัติกับกรกต.
ก่อนที่จะลงสมัครเนี่ยแสดงว่าแจ้งข้อมูลเท็จด้วยนะ

ก็อนุญาตอนุญาตให้ให้สมัครไปจากนั้นมาพอโดนร้องเรื่องนี้นะฮะ
แล้วกระบวนการก็มาถึงปลายทางปลายทางก็คือสารรัฐธรรมนูล
ท่านก็มีมติวินิจฉัยว่าคุณศิระเจนจาคะมีความผิดจริง
ตั้งแต่ทางต้นร้องต้นเรื่องที่ร้องมานะฮะ
ดังนั้นจึงพ้นจากการเป็นสมาชิกภาพ

ให้ย้อนหลังไปก็คือยี่สิบสี่มีนา
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หกสิบสอง เลือกตั้ง
เลือกตั้งปีมีนาหกสองอะสองปีที่แล้วนะฮะค่ะ
ดังนั้นท่านสสศิระเจนจาคะเก้าอี้ปลิว
เก้าอี้ปลิวจากการเป็นสสเรียบร้อยแล้ว
ย้อนขยับกลับมาอีกทีที่ท่านเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
ท่านบอกที่ผ่านมาเนี่ยอย่าให้ผมได้พูดเลยไม่อยากซ้ำใคร
ศิระมันกลางมากนะ พูดอย่างนี้นะ อย่างนี้เลย
ศิระเจนจาคะกลางไปทั่วกลางกับตำรวจภูเก็ต

ผมเป็นสอสอคุณไม่มาต้อนรับนะฮะแล้วก็กลางกับผม
ผมคือท่านเสรีพิสุทธิ์เป็นอดีตผบตร.
กลางกับตำรวจแบบนี้คือจะกลางกับใครก็ไม่ถูกต้อง
จากการกลางกับตำรวจทำให้ตำรวจเขาเก็บความไม่สบายใจไว้
ดังนั้นคดีอะไรมาเนี่ยเขาส่งพวดพลาดพวดพลาดสสศิระหลักฐานเต็มเม็ดเต็มหน่วย
ดิ้นไม่หลุดเลยกับเหตุการณ์ครั้งนี้
นี่คือทัศนะท่านแรกนะฮะจากคนที่เป็นคู่พิพาท
คู่กรณีตัวจริงกับท่านศิระเจนจาคะก็คือพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทบอกว่าจากนี้ไปสภาคงสูงขึ้น คำนี้ สั้นๆมากคำนี้สั้นที่สุดฮะจากนี้ไปให้เห็นเลยว่าสภาจะสูงขึ้นแล้วนี่ท่านแรกท่าน ฮะ ใช้คำนี้เลยเหรอคะ
ไปสสพี่เต้ศูนย์ศูนย์เจ็ดมงคลกิจสุขสินธารานนท์
สสพี่เต้บอกผมก็ลูกผู้ชายไม่อยากซ้ำเติมใคร
และให้อภัยที่นายเคยทำไว้กับเราเยอะ
นายไหนศีระ อ๋อเขาเคยมีกรณีมีประเด็นกัน
เดินเอาหน้าจะไปชนกันอยู่แล้วเหมือนกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีก
เขาไม่ต่อยกันนะตอนนั้นอะ เอาน่าจะไปเหยินเหยินเหยิน อ่า
จะชนกันไม่มีใครง้างหมัดง้างมือจะชน

ให้อภัยที่นายทำกับเราไว้มาก
จากนี้ไปขอฝากบอกพี่น้องชาวหลักสี่ไม่ต้องกังวลใจ
คนนี้ปลิวไปเดี๋ยวเต้ศูนย์ศูนย์เจ็ดจะเข้าไปดูแลแก้ไขปัญหาเอง
พี่เต้พี่เป็นเขตไหนวะเนี่ย พี่เต้มันคนละเขตเปล่า
เต้เป็นบัญชีรายชื่อดังนั้นไม่มีเขต
จึงสามารถดูแลคนได้ทุกพื้นที่
สสพี่เต้บอกขอรับเต้ไว้ในอ้อมอกเถอะ

แกเป็นปาร์ตี้ลิสต์และเป็นสส คนเดียวของพรรคไทยศรีวิไล เป็นสสด้วยไทยศรีวิไลด้วย
พี่เต้บอกไว้และพี่เต้ย้อนกลับไปอีกทีว่าตอนนี้เนี่ย
มีอะไรที่ห้อยคอช่วยกระชากออกมาหน่อยได้ไหม
ห้อยคอคุณศิราเจนจาคะกระชากทิ้งเลย ยัง
ยังอยู่เหรอคะ ยังอยู่เหรอ? หลวงพ่อป้อม
เขาไม่แน่ใจว่าอยู่หรือเปล่าแต่พี่เต้ดักคอไปเลย

สามารถคุ้มครองป้องกันภัยให้กับสสศิระเจนจาคะได้แม้แต่นิดเดียว
เต้สาบานได้ไหมว่าที่พูดมานี้ที่บอกว่าอันนี้ไม่ซ้ำเติม

พี่เต้บอกผมไม่อยากซ้ำเติมใครโอ้โหนี่เต็มเลยแหละพี่เต้

แต่เรื่องนี้บอกเลยว่ามันผิดตั้งแต่แรกที่ห้อยคอแล้ว
เพราะอะไรชื่อท่านประวิทย์วงสุวรรณ

ผิดตั้งแต่เริ่มต้นมันเลยไม่มีบารมีคุ้มครองป้องกันภัย
มันไม่ขังตั้งแต่แรกอยู่แล้วดังนั้นถ้าหากยังห้อยไว้
ช่วยกระชากออกไปแล้วโยนทิ้งทันทีฟังจากสสพี่เต้
แม้จะเป็นสสด้วยกันนะที่เรียนด้วยกันปปลยี่สิบสามด้วยกันนะ
แล้วก็ อ่าก็ห้ามหันกันพอสมควรถูกป่ะผมกับคุณศิระ แต่ ครับ
ในฐานะที่เป็นนักรบเหมือนกันเนี่ยก็โดยปกติแล้วเขาก็จะไม่ซ้ำเติมกัน
จะไม่ซ้ำเติมกัน หลวงพ่อป้อมก็ต้องถอดคือตอนนี้พี่ศิลาแกแกยังใส่หลวงพ่อป้อมอยู่ใช่ไหม ก็ถ้า ครับ
ถ้าแกหลุด แกหลุดเนี่ยคงไม่ได้เกี่ยวกับหลวงพ่อป้อมหรอก
แกหลุดคือหลุดด้วยพยานหลักฐานตามไปเป็นไปตามข้อเท็จจริงถูกไหม ครับ
ส่วนหลวงพ่อป้อมนั้น ใครจะใส่ หรือไม่ใส่เนี่ยก็เป็นก็เป็นก็เป็นแล้วแต่คุณศิระแล้วกัน
พี่เป็นพี่เป็นนักเลงไม่ใช่เอ่อไม่ใช่พวกมาไอเขาเรียกนะไม่ใช่มาเฟีย นักเลงคือเขาไม่ตีใครจนจนมุมครับ
เขาต้องแบ่งพื้นที่ให้เดินให้อยู่ถูกป่ะเพราะยังไงเราก็คือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ครับ
สมศักดิ์ศรีสอสอพี่เต้แค่คัดภาพมาฉันก็นึกว่าโฟคิงแล้ว

อย่างนั้นจริงนี่คือทัศนะล่าสุดจากสสพี่เต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์นะครับ
แล้วจากนี้ในเขตหลักสี่ก็จะแบล็งไม่มีสสจึงจะต้องมีการเลือกตั้งซ่อม
ตามรายงานบอกว่าคัดไว้เรียบร้อยแล้วพลังประชารัฐคัดไว้แล้ว
ก็คือจะส่งภรรยาท่านศิระเจนจาคะคุณสรรรัฐเจนจาคะ
ชิงเก้าอี้ฝั่งสามีแทนสามีที่เก้าอี้ปลิวไปนะครับ
แต่นอกจากสสเสระเจนจาคะเก้าอี้ปลิว
คนแรกที่ปลิวไปก่อนเนี่ยพี่เอ๋ปรินา
เท่ากับว่าองครักษ์ซ้ายขวาของลุงป้อม

โดนตัดสิทธิ์ทางการเมือง ยี่สิบ ปีด้วยนะ
ปีคือนอกจากปลิวจากเก้าอี้แล้วเนี่ย
สสิระเจนจาคะจะหมดสิทธิ์ลงสมัครสอสอ

เรื่องแรกเรื่องต่อมาท่านสสอดีตสสศิระเจนจาคะต้องคืนเงิน เดือนสสทุกบาททุกสตางค์นับตั้งแต่ ยี่สิบสี่ มีนาคม
ห้าหกสอง เพราะถือว่าคุณไม่ได้เป็นสสตั้งแต่ต้น
เพราะฉะนั้นคุณไม่มีสิทธิ์ตั้งแต่ต้นที่ เอาเงินเดือนไปคุณต้องคืนเงินกลับมาเดือนละแสนกว่าๆบวกลบคูณหารสามล้านกว่า ค่ะ โอ้โฮ
ยังไม่พอนอกจากสสเสียระแล้วเจ็ดผู้ช่วยสสที่เจ็ดคนเนี่ยเงินเดือนก็หลายหลายหมื่นเหมือนกัน

โอ้โหรวมแล้วดังนั้นก็ต้องคืนด้วยเจ็ดผู้ช่วยสส เท่ากับว่าสสศิระต้องคืนเงินเดือนเจ็ดผู้ช่วยสสต้องคืนเงินเดือนเบี้ยประชุมและค่าเดินทางทั้งหมดทั้งสิ้น นะฮะค่ะ อืม
และยังไม่พอกรกตอาจจะจ่อร้องเอาผิด
เรื่องค่าจัดการเลือกตั้ง
ต้องจ่าย กับสส ศิระเพราะถือว่าคุณรู้อยู่แล้ว
ว่าคุณไม่มีสิทธิ์ตามกฎหมายรัฐมนูล
แต่คุณมาสมัครจึงเป็นความผิดของคุณ

กรกตอาจจะมีการพิจารณาเรียกค่าเสียหาย

และจะต้องมีการคืนค่าจัดการเลือกตั้ง
รวมทั้งหมด สิบ ล้านเป็นอย่างต่ำ อืมกก

คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณขาดสุดคุณสมบัติตั้งแต่ต้นเนี่ยแล้วคุณมาสมัครเนี่ยนึกออกไหมคะเท่ากับว่าแจ้งข้อมูลที่เป็นเท็จ
สิ่งกกตที่จะสามารถเอาได้อีก เรื่องหนึ่ง เรื่อง อาญา ต้อง เอาเพราะ ว่าพลตำรวจตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกว่าจะต้องทำด้วยไม่งั้นแล้วหนึ่งห้าเจ็ดละเว้นปฏิบัติหน้าที่นะ คะ ค่ะ นี่ ขาขึ้นมากช่วงนี้ขา ข้างล่างขึ้นมาข้างบนเลย
คนที่ไม่มีความสุขที่สุดในส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้

ใครจะไป โอ้มันเป็นวิบากรรมจริงนะ
เมื่อวานก่อนที่สารรัฐธรรมนูลจะมีคำวินิจฉัยออกมา
มันมีหนังสือฉบับหนึ่งว่อนมาเลยนะคะ

คือรู้ตัวอยู่แล้วนะ ไม่มี ใช่ค่ะ ครับตอนนั้น
ตอนนั้นใช้อีกชื่อหนึ่ง เออใช่ใช่ฮะ